คุณผู้ชมยังจำผู้ชายที่ชื่อว่าประกอบได้ไหมคะ
คือก่อนอันนี้เราเล่าเรื่องของเขาไปให้ฟัง
เรื่องราวมันมีอยู่ว่าผู้ชายคนนี้ลักลอบเข้าประเทศจีน
แล้วก็โดนจับติดคุกอยู่ที่นั่นหนึ่งปี
อะพ้นโทษแล้วเขาจะส่งกลับประเทศ

ไม่รู้จะส่งกลับไปที่ไหนเพราะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
สุดท้ายสืบไปสืบมาเอาเขาบอกเขาเป็นคนไทย
ก็เลยหาร่ามที่เป็นคนไทยพูดไทยและจีนได้มาคุยกับเขา
เปลี่ยนร่ามไปแปดคนได้ข้อมูลแค่ว่าชื่อประกอบ
เป็นชาวอำเภอทุ่งฝนอยู่อุดรธานี
คุยไปคุยมาจนล่ามคนที่แปดคือคุณไฟล์บอก
พี่หนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะคุยกับเขาแล้วมันได้ข้อมูลมานิดเดียวเอง
แล้วก็พูดไม่ชัดด้วยเลยลองให้ผู้สื่อข่าวเราคุยกับเขา
ผู้สื่อข่าวเราบอกเอ้าเป็นคนไทยใช่ไหมร้องเพลงชาติให้ฟังหน่อย
ลองฟังเพลงชาติเวอร์ชันคุณประกอบนะคะ
ผมพร้อมทำลาย
เขาคมไทยจะตุมัม อาเทชารู้ไหม
ค่ะประเทศชาติไหนทำนองอะใช่แต่เนื้อร้องก็คือ
ฟังแล้วแกะกันยาวเลยเหมือนกันนะคะ
ทีนี้เนี่ยนะคะคือพอฟังปุ๊บทุกคนบอกว่า
ทำนองได้แต่เนื้อร้องมันไม่ใช่เลยแล้วทีนี้จะยังไงดีล่ะ
หลายคนก็เลยฟันทงว่าจริงแล้วเขาน่าจะเป็นกลุ่มชาติภัณฑ์ทางภาคเหนือ
เพราะว่ามีการเอาแผนที่ให้ดูว่าเอ๊ะบ้านคุณอยู่แถวไหน
หรือว่ารักษณะภูมิประเทศบ้านเกิดเป็นยังไง

พอเอาเสื้อผ้าประจำชาติประจำถิ่นอะไรอย่างนี้ให้ดู
เหมือนชี้ไปที่ทางภาคเหนือค่ะ
ทีนี้ได้คุยกับคุณไฟล์ที่ทำหน้าที่เป็นล่าม
เขาบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณไฟล์เขาบอกว่า

เพราะว่าเธอประสานไปทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน

ทุกคนบอกไม่มีใครรู้จักประกอบเลย
ล่าสุดมีคนติดต่อมาสามคนค่ะ
หนึ่งในนั้นเป็นชาวอำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่
บอกว่าเขามีน้าชายชื่อนายกะแหละ
เกิดปีสองห้าหนึ่งหนึ่งหายตัวไปกว่ายี่สิบปีแล้ว

สองรูปที่ส่งมาหน้าก็ไม่ค่อยจะใกล้เคียงเท่าไหร่
แล้วก็สามเอารูปนี้ไปให้นายประกอบดู

และนายประกอบเองก็ให้ข้อมูลที่สับสนเกี่ยวกับปีเกิดของตัวเองด้วย
มันเป็นบัตรเมื่อยี่สิบปีก่อน แล้วรูปมันไม่ชัด

เป็นบัตรประจำตัวของคนชนเผ่ากะเหรี่ยงค่ะ

แต่ว่าอยากได้รูปที่ชัดเจนมากขึ้น

พี่คนที่ทักเฟซมาแล้วเขายังไม่ได้ส่งรูปมาให้
จนสุดท้ายแล้วผ่านมาก็ยังไม่รู้ว่า

คือตอนนี้เขาเริ่มพูดเป็นคำมากขึ้นแล้ว

เอาเป็นว่าในเมื่อตอนนี้ยังระบุไม่ได้ว่าเป็นใครมาจากไหนเนี่ย

แล้วก็ยังไม่มีหน่วยงานจากทางการไทยติดต่อไปด้วย

ไปที่มูลนิธิเครือข่ายส่งเสริม
หาทางช่วยเหลือในการพิสูจน์ทราบตัวบุคคลนะคะ
ที่สามารถแปลภาษาในกลุ่มชาติภัณฑ์ได้
แต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะสามารถสื่อสารกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า